กรทมฟ้ารั่วรถติดหนัก
ส่วน สี่สิบเจ็ด จังหวัดระวังพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรง
ลูกเห็บตกและฟ้าผ่านะครับ
เราพาไปสำรวจหลายพื้นที่เลย
เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ลมกระโชกแรงมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ
ที่ศรีสะเกดก็เกิดลมพายุพัดถล่ม
ไปดูศรีสะเกดก่อนอย่าเพิ่งกลับมากรุงเทพนะฮะ
ศรีสะเกดลมพายุพัดถล่มในพื้นที่
ตำบลโคกตานอำเภอภูสิงห์นะครับ

เพื่อให้การช่วยเหลือกับชาวบ้านนะครับ
ม่านหมอกครั้งที่ยี่สิบเอ็ดคุณ

ดูสิ คุณแล้วแปลงดอกไม้ต่าง งานจัดได้ที่ไหนฮะ
พวกแปลงดอกเบนจมาสดอกไม้หลายสายพันธุ์เนี่ยมันไม่เป็นท่าเลยอะใช่ฮะโอ้ย
ที่เขาขายพวกผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนนี่ก็โดนลมหอบ
เอาหลังคาสินค้าปลิวกระจัดกระจายไปเหมือนกันนะคะ
ใครจะมาเที่ยวชมงานเป็นคุณสืบสกุลคุณจะพาคุณจะไปไหมล่ะ
นั่นสิฮะ นี่ต้องหาที่หลบฝนกันจ้าละวันเลยนะ
แล้วพ่อค้าแม่ค้าก็เลยบอกว่าโหยใครจะคิดว่าพายุฝนจะมาถล่มแรงขนาดนี้
ทีนี้พอหลังจากทุกอย่างซาในอำเภอวังน้ำเขียวนี่ไปดูความเสียหายนะ
แล้วก็ต้องปรับปรุงสถานที่ให้กลับมา
คุณดูสิหลังคงหลังคาไปหมดจริง
แต่ที่ไปหมดก็คือแปลงเบนจมาสและดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์ที่อุตส่าห์จัดไว้นะ

คุณผู้ชมมันถูกฝนถูกลมไปหมดเลยนะฮะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะทำยังไงดี
จริงงานเขาจะมีต่อไปจนถึงยี่สิบห้ากุมภาเลยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยเมื่อเช้าฝนเป็นยังไงบ้าง
เราไปสำรวจตรวจสอบฝนหยุดตกแล้วค่ะ
แล้วแปลงดอกเบนจมาศเนี่ยกำลังเร่งซ่อมแซมอยู่
เต็นต์นี่เดี๋ยวต้องจัดการเก็บแล้วก็กางเต็นท์ให้ดีนะคะ

เดี๋ยวต้องให้แปลงเบนจมาสมันกลับมาสวยงามเหมือนเดิม

ครับมาดูกรุงเทพมหานครกันบ้างนะครับ
โอ้โหแชร์ในโลกโซเชียลกันเยอะเลยนะ
ฝนฟ้าขนองตกลงมาแต่เช้าเลยนะฮะ
มันหลงฤดูมาตกกุมภาพันธ์แบบนี้นะครับ
ได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความเช้านี้ สิบห้า กุมภาพันธ์ หกหก
ฝนตกแต่เช้าการจราจรติดขัดมากกรุงเทพปริมณฑล

คุณดูสิเส้นสีแดงเต็มพื้นที่กรุงเทพมหานครไปหมดเลยนะฮะ
ต่อมาโพสต์บอกว่ากลุ่มเมฆดำเคลื่อนตัวมาได้ไม่นาน
พระพิรุณบันดาลเม็ดฝนตกทันทีนะฮะ
ภาพถ่ายมุมสูงเหนือถนนพระรามสามริมแม่น้ำเจ้าพญา

ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
โมงเช้าโพสต์ภาพฝนตกปกคลุมพื้นที่กรุงเทพทั้งหมด
ยกเว้นเขตดอนเมืองสายไหมหลักสี่ดอนหลักสี่นะฮะ
แต่จริงผม มาจาก หลักสี่ บ้าน ผมก็ตกมาจากหลักสี่ ตกไหม

แต่ว่าแนวฝนมันเคลื่อนตัวจากฝั่งนี้ไปทางทิศตะวันตกแล้ว
ไปแถวเขตราชกระบังลาดกระบังตกหนักนะ
ปริมาณฝนเจ็ดสิบสองจุดห้ามิลลิเมตรนะครับ
ใช่ค่ะแหมเมื่อเช้านี้ออกจากสตูดิโอข่าวเช้ามา
ตกใจไม่รู้เลยแปดโมงครึ่งอย่างกับสองทุ่ม
ฟ้ามันมืดมาเลยนะคะ ใช่ทีนี้ไปดูกันหน่อยค่ะ มืดตื้อฮะ
พอฝนตกน้ำมันก็ต้องท่วมขังนั่นแหละ
น้ำรอการระบายโอ้โหอนุสวรีถนนเพชรบุรี
นี่คุณผู้ชมแล้วที่เอาให้คุณผู้ชมดู
อันนี้ซอยลาดพร้าวหกสิบสี่นะ
น้ำก็แบบนี้แหละค่ะรอการระบายอยู่
ดังนั้นพื้นที่ไหนที่มีน้ำท่วมขัง
บางทีเราสำรวจเส้นทางแล้วหลีกเลี่ยงกันด้วยนะคะ

ในการเป็นหูเป็นตาแล้วก็รายงานได้ผ่านทางหน้าจอ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมดังนั้นเราเห็นสภาพ

ว่ากรมอุตุเขาเตือนเอาไว้ยังไง
เห็นมีประกาศเนี่ยเป็นประกาศฉบับที่เจ็ดนะคะ
ผลกระทบนี้มันจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้
จนถึงสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ค่ะ
ก็บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรง
ลอกใหม่จากจีนแผ่ลงมาปกคลุมนะคะ
แล้วไทยตอนบนของเรามีอากาศร้อนด้วยไง
ดังนั้นช่วงนี้สิบหกสิบเจ็ดเนี่ย
ก็จะมีกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนผ่านภาคเหนือ
ประเทศไทยก็จะมีฝนตกฝนฟ้าขนองนะคะ
ปัจจัยสามอย่างฮะอากาศเย็นอากาศร้อนที่อยู่บ้านเรา
แล้วก็กระแสลมฝ่ายตะวันตกนะฮะ

ดังนั้นต้องระมัดระวังนะรับฟังคำเตือนอย่างต่อเนื่อง
ไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะฮะ
ผมไปดูเรื่องฝนตกในกรุงเทพนะ
จากเพจศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมนคร
รายงานมาว่า สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาฝนน้อยลงแล้วนะ
ปกคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานครลดน้อยลง
เคลื่อนตัวทิศตะวันตกแนวโน้มลดลงปริมาณฝนสูงสุด
อยู่ที่เขตวัฒนา แปดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ
คุณผู้ชมอย่าลืมนะอยู่พื้นที่ไหนก็รายงานกันมาหน่อย
ขอบคุณภาพเหล่านี้ด้วยที่เขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล